ร้องได้

หนูชื่อเด็กหญิงสุนิสานามสกุลชำนาญค่ะ

ตอนนี้เรียนอยู่ชั้นม สอง ค่ะ

จังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
ที่บ้านหนูอยู่ด้วยกันหกคนค่ะ
มีตา มียาย มีหนู แล้วก็น้องสาวหนู
แล้วก็ลูกพี่ลูกน้องอีกสองคนค่ะ

พ่อทิ้งหนูตั้งแต่หนูได้ขวบกว่า
แม่ก็เอาหนูมาฝากกับยายแล้วก็ไปทำงาน
ได้เจอก็ปีละครั้งค่ะ

ขาแกก็สั่นแล้วก็บวม
ก็ไปช่วยนวดแขนนวดขาให้ค่ะ

เช่นทำงานบ้านกวาดบ้านถูบ้านซักผ้า

บางครั้งก็เอายามาให้ยายกินอย่างนี้ค่ะ
วัสดีจ้า ฉันชื่อยาขาวจ้า
เป็นยายของน้องฟิล์ม
หลานสี่คนจ้าพ่อแม่เขาเลิกกัน
เขาเอามาทิ้งไว้ให้เลี้ยงแต่เด็กนู้น
ส่งมาสองคนก็ประมาณพันห้าละจ้ะต่อเดือน
แม่คนหนึ่งห้าร้อยแม่คนหนึ่งพันหนึ่งจ้ะ
ก็มาซื้อข้าวซื้อไข่
ไข่ที่เขาขายเป็นไข่บุบนะจ๊ะ

มาไว้เขาทอดกินกับข้าวตอนค่ำ
บางทีไปโรงเรียนก็ให้หลานไปสิบบาท

ก็บอกเขาว่ายายไม่มีตังค์นะลูก

บางทีมาม่าห่อหนึ่งเขาก็กินกันสี่คน
ใส่น้ำใส่ผักบุ้งเยอะ

ไม่มีเงินไปโรงเรียนไม่มีเงินซื้อข้าว

ในตู้เหลือไข่ลูกเดียวก็ต้องเอามาทอดให้น้องกิน
ตัวหนูไม่กิน อยากให้น้องอิ่ม
ทุกวันนี้หนูก็ไปช่วยคนข้างบ้าน

พอตกเย็นมาเขาก็ให้ช่วยล้างจาน

บางครั้งเขาก็ให้เป็นเงินมาแปดสิบบาทห้าสิบบาทร้อยหนึ่งบ้าง
เก็บไว้เวลายายไม่มีให้น้องก็เอาให้ยายไปให้น้อง
หรือไม่งั้นเขาก็ให้ข้าวสารมากินอย่างนี้ค่ะ
พอหนูได้ตังค์มาหนูก็เอาไปซื้อขนมปัง

เป็นขนมปังที่ว่าเขาไว้ให้ปลาเพราะว่ามันถูก
กินเป็นข้าวเช้าต้องกินให้อิ่มค่ะตอนเช้า
แล้วก็ต้องทนถึงเที่ยงถึงบ่ายอย่างนี้

เพราะว่าเขามีข้าวอาหารกลางวันให้กินฟรี
ยายหนูมีอาชีพขายกล้วยทอด

หรือไม่งั้นก็ไปซื้อไก่ตามบ้าน

แล้วก็เอามาถอนขนแล้วก็ไปแพ็คถุง

หนูชื่อการ์ตูนค่ะ โตขึ้นหนูอยากเป็นคุณครูค่ะ
อันนี้คือลูกพี่ลูกน้องของหนูค่ะ
ผมชื่อเบสครับโตขึ้นผมอยากเป็นทหารครับ
เพราะว่าอยากดูแลประเทศไทยครับ
ผมชื่อเบียร์ครับโตขึ้นผมอยากเป็นตำรวจครับ

ผมเป็นพี่น้องกับน้องเบสครับ

ไม่ครับปิดเทอมพวกผมจะได้ไปเยี่ยมพ่อในเรือนจำครับ
อยากบอกพ่อว่าผมรักพ่อมากครับ
ก็กลัวน้องจะเรียนไม่จบ

แต่พวกเราสี่พี่น้องก็อยากเรียนหนังสือค่ะ

แล้วก็จะได้เอามาเลี้ยงตากับยายค่ะ
หนูเป็นห่วงน้องคนนี้เพราะว่าเขาเป็นโรคทาลัสซีเมียค่ะ

เมื่อสองเดือนที่แล้วค่ะเขาไม่สบายมากค่ะ
อาการน้องเป็นแบบว่าตัวเหลืองตัวซีดหมดเลยค่ะ
ยายก็เลยต้องรีบพาน้องไปถ่ายเลือด
ที่โรงพยาบาลมหาราชค่ะที่โคราช
ยายก็เลยไปยืมเงินคนข้างบ้านเขามา
พอเวลาเขาเป็นเนี่ยเขาจะตัวเขียวหมดเลย
ข้าวก็กินไม่ได้ท้องก็กระป๋อง
สงสารก็จับใจบางทีกลางคืนเป็นมา
ก็ต้องหารถเข้าไปโรงพยาบาลจ้ะ
ไม่มีเงินก็ต้องไปยืมข้างบ้านเขา
ยังไม่มีให้เขาเลยจ้ะสองเดือนแล้ว

รู้สึกสงสารยายค่ะ
หนูอยากได้เงินรางวัลมาเป็นทุนการศึกษาให้หนูและน้อง

แล้วก็ใช้หนี้คนข้างบ้านค่ะ
มาพบกับเธอนะครับน้องฟิล์ม

เพื่อให้น้องทุกคนหลุดพ้นจากความอดหยาก

นักสู้ชีวิตรุ่นจิ๋วของเรา

มากับยายค่ะ

คนแรกเลยน้องบลีส

ที่เราเห็นในภาพชีวิตเหมือนเมื่อสักครู่นี้

อดข้าวบ่อยไหม บ่อยค่ะ เรื่องอดนี่คือ เรื่องอันดับหนึ่งเลย
มาเป็นต้นทุกวัน แทบทุกมื้อ เวลาไม่มีอะไรกิน
ทำยังไงคะฟิล์ม ก็บางครั้งยายก็ไปหามะละกอมาอย่างเงี้ย
ก็มาตำให้กินจิ้มกับข้าวเหนียวค่ะ เวลาอดข้าว
ใครงอแงสุด น้องการ์ตูนค่ะ เพราะว่าอะไรคะ
ก็เขาเป็นโรคทาลัสซีเมียด้วย หรือไม่งั้นก็เกี่ยวกับเขาหิวด้วยอะค่ะ
เห็นบอกคุณตาที่อยู่ที่บ้านที่ไม่ได้มาด้วยเขาไม่สบาย ค่ะ
ตาเป็นอะไรคะลูก เป็นแบบเหมือนโรคคนแก่ค่ะ
เป็นมือเท้าสั่นอะไรอย่างเงี้ย หกสิบสองค่ะ คุณตาอายุเท่าไหร่
ทำงานได้ไหม คุณตาก็เป็นอีกคนนึงเลยที่เราจะต้องดูแลนะ ไม่ค่ะ
ตอนนี้ในบ้านที่ทำงานได้คือฟิล์ม
กับคุณยาย คุณยายอายุเท่าไหร่คะปีนี้ หกสิบสองจ้ะ
หกสิบสองเหมือนกันคุณยายขาวทำอะไรประทังชีวิตหลาน
หาไก่มาขาจากไก่บ้านมาขาแล้วก็เอาไปขาย
ถ้าไม่มีไก่ก็ทอดเป็นกล้วยแขกจ้ะ หลานไม่อยากให้ค่าไก่
ไม่อยากให้ขาแต่ก็ต้องจำใจทำจ้ะ เห็นพนมมือแล้วพูดว่าอะไรนะ
ขาว ขอเอาบาปนี่ไว้กับยายขาวคนเดียวยายหลานอดจ้ะ
สงสารหลานบอกว่าพ่อแม่เขาก็ไม่มีเงินส่งจ้ะ
เขาส่งแค่ห้าร้อยต่อเดือน และอีกคนหนึ่งพันหนึ่ง
ก็ไม่พอให้หลานกินจ้ะ บางวันก็มีแต่ส้มตำ
จิ้มข้าวเหนียวกินกันอาหารเช้าหลักที่บ้าน
ฟิล์ม คืออะไร ขนมปังเอามาจากไหน ขนมปัง
ไปซื้อมาค่ะเป็นห่อละสิบห้าบาทค่ะ ค่ะ ขนมปังให้ปลา
แล้วกินกันยังไงลูก ก็เอาราดนมให้กินค่ะ
ต้องกินให้อิ่มแล้วตอนเที่ยงก็ไปกินข้าวอาหารกลางวันที่โรงเรียน
เพราะอาหารกลางวันที่โรงเรียนฟรี ค่ะ
กินให้อิ่มเนี่ยให้น้องอิ่มแล้วเราอิ่มไหมแถวเดียวเนี่ยถามจริง
ก็ไม่อิ่มค่ะ แต่ก็ต้องกินต้องกินให้อิ่ม
กินเท่าไหร่ก็เท่านั้นแต่ต้องบอกตัวเองว่าต้องอิ่ม
ไม่ใช่ว่ากินได้เยอะตามจำนวนแบบบุฟเฟ่นะคุณผู้ชม
คือมีเท่าไหร่แหละก็ถ้ากินเท่านั้นแล้วก็บอกกับตัวเองว่า
อิ่มต้องอิ่มแค่นี้คือต้องอิ่มแล้วใช่ไหม
เคยไม่มีบ่อยไหม บ่อย
เวลาไม่มีทำยังไงเวลาน้องหิว
ก็บางครั้งก็มีคนข้างบ้านเขาเขามาจ้างไปให้ช่วยล้างตู้
ที่ว่าเขาเอาไว้ใส่ของไปขายค่ะแล้วก็ไปช่วยเตรียมของไปขาย
ช่วยปอกไข่ปอกพริกอะไรอย่างนี้ค่ะ

บางครั้งก็ห้าสิบบาทแปดสิบบาทร้อยหนึ่งอย่างนี้ค่ะ
ไม่งั้นก็ให้ข้าวสารมากิน
เราเห็นทีมงานบอกกับพี่เป๊กมาเลยเนี่ยกาเป็นดอกจันสีแดงมาเลยว่า

ก็เห็นรายการนี้เขาช่วยคนจน
อยากให้รายการนี้ช่วยอะไรคะฟิล์ม
ช่วยให้หนูมีทุนการศึกษา เรียนต่อให้จบอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็ช่วยให้เอาเงินไปซื้อ

แล้วเวลาไม่มีตังค์ไปโรงเรียนทำไง

ไม่พอกินแล้วเราต้องให้น้องกินแล้วเราอด

ก็ต้องทนค่ะยังไงก็ต้องให้น้องกินให้อิ่ม
หนูไม่อิ่มไม่เป็นไรแต่ขอให้น้องกินขอให้น้องได้กิน

เท่านั้นเองที่พวกเขาร้องขอนะตอนนี้
แล้วคนเป็นพี่ก็ไม่รู้จะทำยังไงค่ะ
เห็นรายการเป็นความหวัง

ทีนี้แหละเราจะทำยังไงให้รอดกันไปได้

เอาล่ะงั้นเราขออนุญาต

เพื่อประเมินสถานการณ์ว่าเราจะทำอย่างไรได้บ้าง
เคสนี้เพื่อให้เกมดำเนินไป
ให้สูงที่สุดและได้เงินกลับไปบ้าน

ก็เป็นระเบียบนะครับที่เราจะเป็น
จะต้องถามนักสู้ชีวิตทุกคน

ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตวันนี้
ต้องการเงินทุนเอาไปเป็นทุนสู้ชีวิตจากรายการของเรา

ถ้าพร้อมนะครับมาเริ่มกันเลยนะครับที่เพลงแรกนะครับ
เพลงที่หนึ่งเพลงนี้มีมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท

ได้ยินแค่ผ่านผ่าน ถ้าจะต้องร้องเพื่อจะคว้าหมื่นนึงเนี่ย มันจะเป็นยังไง มันจะเป็นไปได้ไหม

เพลงนี้นะยังไงก็จะต้องเล่นยังไงก็จะต้องผ่าน
รู้จักชื่อเพลงเปล่า?

ลองร้องออกมาซิว่ามันเป็นเพลงเดียวกับที่ฟิล์มคิดไหม
จะไม่กลับหลัง ถ้ายังไม่ได้ดี
โอเคถูกต้องเพลงเดียวกัน
เบสบรี๊ดการ์ตูนมาขึ้นมาบนเวทีมากอดพี่ทีนึง
เร็วเขาหาให้เรากินมาตลอดเลยมาช่วยกัน
มาจะแข่งเกมแล้วอวยพรด้วย

ถ้าร้องผิดไม่ได้ตังค์กลับบ้านกินข้าวกลับไปอดเหมือนเดิม

อ้าวให้การ์ตูนพูดก่อน

สู้ๆนะพี่ครับ

ภาพที่ ดูโหดร้ายทีเดียวนะครับ
ในขณะที่ประเทศของเรากำลังไปสู่ยุค
ยังมีครอบครัวที่ยังไม่มีข้าวกินอยู่นะครับ

น้องฟิล์มครับตัวช่วยของเรา

ในเพลงแรกนี้ฟิล์มจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ตั้งใจให้ดีนะครับ
หิวเวลามันท้องร้องมันทรมานไหม

มนุษย์ทุกคนเกิดมาเพื่อต่อสู้อยู่แล้ว

มาถึงเพลงที่หนึ่งนะครับ
เพลงนี้มีมูลค่า หนึ่งหมื่นบาท

ร้องได้ให้ล้านเพลงที่หนึ่ง
เพลง มาครับ

จะไม่กลับหลัง
ข้ายังไม่ได้ดี
เอ่ยถ้อยคำนี้
ต่อหน้าแม่พ่อวันจาก
สาบานผ่านฟ้า

ก่อนลามาสู้งานหนัก
ปักหลักสร้างตัวเมืองไกล เหนื่อยยากเพียงไหน ยำใจ ให้ทน
ลำบากเหลือล้น อยู่ใต้ชายคาเมืองใหญ่
หลายคราวอ่อนลา หลับตาเห็นความยากไร้
หนี้สินภาระยิ่งใหญ่ รอให้กลับไปไถ่ถอน
ดังนกไรคอนบินร่อนในดงคอนกรีต
ละครชีวิต ถูกขีดด้วยความเดือดร้อน
ให้สู้ทุกฉากจากตื่นถึงหลับตานอน
ปลอบฝันสักวันคืนคอนเสริมใจให้มีพลัง
จะไม่กลับหลัง ถ้ายังไม่ได้ดี
เก็บถ้อยคำนี้ จดไว้ในใจทุกอย่าง
บอกแม่ให้รอ บอกพ่อให้คอยความหวัง
จะทำให้ฝันถึงฝั่งเพื่อทางเส้นทาง กลับนา